ได้เวลาของสีสันไทยรัฐจอบประเด็นแล้วนะครับ
คืนนี้เรามีความน่ารักของสัตว์เลี้ยงและก็วิธีประหยัดน้ำมันมานำเสนอครับ ภาพนี้แฝงความรักและเอื้ออาทรต่อเพื่อนร่วมโลก แต่ต้องย้ำกันไว้ก่อนว่าไม่ควรลอกเลียนแบบ เพราะ
ซึ่งภาพนี้มาเชื่อว่าเขาคงเลี้ยงดูกันมาหลายปี ส่วนคลิปนี้ไม่มีอะไรแอบแฝงเจือปน
เพราะทั้งหมดที่เห็นเกิดจากความรักล้วนๆสวยงามจริงๆครับ
ว่าแต่เหมือนคนเนาะทั้งแม่และลูก
เพราะรักทำได้ทุกอย่าง
พ่อหนุ่มจีนคนนี้จะไปไหนมาไหนต้องพกพาเพื่อนสีสี่ขาไปด้วย
วันนี้มาแบบถูกกฎความปลอดภัยคือ
เปิดไฟใส่หมวกว่าแต่จะให้ดีไอ้ตัวเล็กนั่งหน้าไปหามาใส่
ด้วยนะครับ หมวก ยุคน้ำมันแพงแบบนี้หนุ่มไทยหัวใสไม่ยอมทิ้งความเท่
ดัดแปลงมอเตอร์ไซค์สุดฮิปในหมู่เด็กแนว ให้กลายมาเป็นจักรยานสองล้อ
ที่หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ขี่ไปไหนสาวสาวก็มองเยี่ยมไปเลยครับ